เริ่มกันด้วยชายหนุ่มคนนี้อาเล็กธิรเดช

ทุกทีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเออนะคะ
ทำเอานักแสดงนะอาเล็กธิรเดชงานเข้าเลยนะคะ

ไปร่วมทริปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อน
เฟอร์บี้เป็นแก๊ง ไม่ขายฝัน ก็มีสวยๆนะมีคุณแมทก็ตามนี้นะคะคุณมิวอะไรก็ว่ากันไปนะคะไปร่วมทริปเที่ยวทะเลกัน อ๋อไม่ขายฝัน แก๊งเขามีห้าคน
เพราะว่าเหล่าชาวเน็ตต่างพากันเมาส์เป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยเป็นเพราะฝ่ายหญิงไปติดแฟนหรือเปล่าอย่างคุณหนุ่มอเล็กเนี่ย

เขาก็เมาส์กันไปนะคะอเล็กขอเคลียร์หน่อยจ้า
งานไม่ได้ติดแฟนก็ก็ถ้าว่างก็ก็เดี๋ยวก็พาไปแหละ แต่ถ้าเขาไปกับแก๊งเฟอร์บี้ก็ต้องใส่ชูพีชด้วยนะเราอนุญาตหรือเปล่า เราเรามีหึงมีห่วงมีห่วงไหมว่าเออไม่ใส่เรามีฟงมีแฟนแล้วมาใส่โชว์ทำไม ไม่ใส่หรอก ก็ไม่อยากให้ใส่ฮะ ก็ไม่อยากให้ใส่ มันไม่ใช่แนวเขาหรอก ห่วงหนักมาก ไม่ใช่แนวเขารู้ได้ยังไงก็ลองให้ใส่ดูนะคุณผู้ชม

เห็นคู่รักแบบนี้ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพสองคนนะคะ
ออกกำลังกายคู่กันนะไปวิ่งคู่กันเนี่ยนะคะแต่ว่าอเล็กบอกว่า
สงสัยจะไม่สำเร็จและพาเต้ยไปออกกำลังกายเนี่ยยังไงคะ
เต้ยเป็นคนที่ทำงานหนักแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ค่อยออกกำลังกาย
ออกกำลังกายน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็กลัวว่าเขาจะ จะเป็นนู่นเป็นนี่
ก็เลยพาไปออกกำลังนานทีพาไปออกกำลังกาย
ถ้าเกิดเราหาการออกกำลังกายอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาชอบได้
มันก็จะทำให้เขาแบบมีความอยากไปออก

คือเล็กเองก็ชวนว่าประมาณแบบเนี่ยตื่นเช้าจะได้ตื่นเช้า
แล้วก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ไปหาข้าวเช้ากิน
ถ้าเกิดเรามีเวลาตอนเช้าเนี่ย

อย่างน้อยก็ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเพิ่มขึ้น
แต่เข้าใจได้เนี่ยเรื่องวิ่งคือออกกำลังกายคาดิโออะไรอื่น

แต่ว่าเรื่องวิ่งเนี่ยสำหรับเราเราเองนะ

แต่ว่าคืออเล็กเนี่ยเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดเวลา
ดูแลสุขภาพก็เลยอยากจะชวนแฟน
ไปออกกำลังกายด้วยจะได้มีกิจกรรมร่วมกัน
จะได้แข็งแรงอะไรแบบนี้